ก็นักบินเองก็ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เล็กน้อยเนี่ยนะคะ
หนึ่งนายด้วยกันล่าสุดทางครอบครัวก็มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไป
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็มีการปล่อยคลิปนะคะ
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้
ขณะที่เครื่องบินเนี่ย ถลายลงร่อนลงเนี่ยนะคะ
ล่องลนพื้นอันนี้เป็นภาพช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่ครอบครัวแล้วก็ญาติเดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของ
นาวาอากาศตรีนฤพลเลิศกุศลอายุสามสิบเอ็ดปี
นักบินที่สองซึ่งเป็นครูการบินสังกัดกองบินสี่สิบเอ็ด
จังหวัดเชียงใหม่ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินขับไล่แบบ แอล สามสิบเก้า ตก
ในพื้นที่บ้านเกาะกลางตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
บรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ จากนั้นครอบครัวและตัวแทนของกองทัพอากาศ
รวมถึงผู้บังคับบัญชาจากกองบิน สี่สิบเอ็ด เดินทางไปรับศพนาวาอากาศตรีนฤพล
ที่โรงพยาบาลมหาราช นครเชียงใหม่ โดยช่วงเช้าครอบครัวได้จัดพิธีทางศาสนาคริสต์
ก่อนที่จะเคลื่อนศพขึ้นรถบรรทุกมุ่งหน้ากองบินสี่สิบเอ็ด
ขึ้นเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ เดินทางไปยังสนามบินดอนเมืองกรุงเทพ
เพื่อตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ นางสาวชัญญาวิจิตรพร
เป็นญาติของนาวาอากาศตรีนฤพลผู้เสียชีวิตเปิดเผยนะคะ ว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนเรียนเก่ง
แล้วก็เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน สามารถเข้ารับราชการในกองทัพอากาศได้
ซึ่งปัจจุบันเป็นครูฝึกสอนการบินแล้วก็ยังไม่มีครอบครัวค่ะ
ที่ผ่านมาถือเป็นเสาหลักของครอบครัว เลี้ยงดูแม่แล้วก็ส่งน้องสองคนเรียนหนังสือ
เพราะว่าพ่อเนี่ยเสียไปตั้งแต่เด็กๆค่ะ พีทเป็นคนเป็นคนน่ารักมาก
แล้วก็เป็นน้องที่ดีมากค่ะเป็นพี่ชายที่น่ารักมาก
สำหรับน้องๆก็มีน้องสองคนเนาะพีชส่งน้องเรียนหนังสือแล้วก็ดูแลคุณแม่ดีที่สุด
แล้วว่าคุณพ่อของพีชเนี่ยเสียไปตั้งแต่พีชเป็นเด็กแล้วค่ะ
ค่ะก็เลยพีชเป็นเป็นที่เป็นที่เป็นหลักของครอบครัวค่ะ
สถานภาพของน้องพีท โสดค่ะ ยังโสดอยู่ค่ะ ปัจจุบันนี้ท่านเป็นครูฝึกนะ
ใช่ค่ะเป็นครูฝึกนักบินอยู่ที่กองบินสี่หนึ่ง แล้วก็ ภูมิใจในตัวน้องชายคนนี้ค่ะ
ขณะที่สาเหตุของอุบัติเหตุเครื่องบินตกครั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินของกองทัพอากาศ
โดยมีการค้นหากล่องดำของเครื่องบินเพื่อที่จะนำข้อมูลที่บันทึกไว้มาวิเคราะห์มาสอบสวนหาสาเหตุการตกค่ะ
คาดว่าน่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการค้นหาทั้งวันนะคะในการเก็บหลักฐานต่างๆของเครื่องบิน
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปหาสาเหตุการตกได้ต้องรอผลการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
สำหรับศพของนาวาอากาศตรีนฤพลตั้งบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้า
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ซึ่งจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ทั้งนี้นะคะพลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิษยสรินผู้บัญชาการทหารอากาศ
ก็มีการสั่งการให้คณะกรรมการตรวจสอบอากาศยานอุบัติเหตุกองทัพอากาศ
เข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นพร้อมกับมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลเรื่องของสิทธิกำลังพลค่ะ
เบื้องต้นนะคะจะได้รับการปูนบำเหน็จพิเศษแปดขั้น รับพระราชทานยศเป็นพลอากาศโท
และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือก
เงินบำนานพิเศษรายเดือนเนี่ยนะคะประมาณ สามหมื่น บาท
แล้วก็เงินสงเคราะห์ข้าราชการเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ประมาณ สามล้านสี่แสนบาทค่ะ